ฉันพาไปที่ชายแดนไทยเมียนมากันหน่อยนะคะ
ฝนที่มันตกหนักตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นก็จะมีริมน้ำลำน้ำเมยนะคะ
แล้วมันก็ทำให้น้ำในแม่น้ำเนี่ยเอ่อล้นขึ้นมานะคะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือจุดพื้นที่ที่ท่วมนะคะ
ล้นตลิ่งไปท่วมเกาะโนแมนสแลนด์ ครับ ท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
ตรงนี้เป็นที่อยู่ของใครต่างด้าวชาวเมียนมา
ซึ่งเขาอยู่กันเป็นร้อยคน
ก็ต้องบอกว่าขนของหนีน้ำกันโกลหนเลยล่ะค่ะตรงจุดนี้นะคะ
กว่าร้อยห้าสิบคนค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ
เขาเรียกว่าเกาะโนแมนแลนด์หรือว่าเกาะกลางแม่น้ำเมย
อยู่ที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
นี่แหละค่ะก็ต้องขนข้าวของหนีน้ำนะคะ
รีบข้ามพรมแดนไปยังเมียนมาแบบโกลหนกันเลยค่ะ
แม่น้ำเมยตรงจุดนี้เนี่ยเรียกว่าไหลล้นตลิ่งแบบฉับพลันนะคะ
ความสูงกว่าหนึ่งเมตรทั้งเกาะตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้ว นะคะ ครับ
เช่นเดียวกันกับตรงนี้ค่ะตลาดการค้าชายแดนริมเมย
ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำอะค่ะแล้วก็อยู่ติดกับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา
โดนน้ำไหลเข้าท่วมเช่นเดียวกันนะคะ
รอบตลาดกว่าสี่สิบเซนติเมตรนะคะระดับน้ำ
เขายังบอกว่ายังเพิ่มขึ้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าโอ้โหสต๊อกของค่ะ
ต้องรีบขนย้ายออกมานะคะ
มีทหารฝ่ายปกครองเทศบาลกว่าสามสิบนายเข้าไปช่วย
แล้วความชอกช้ำเนี่ยก็คือว่าตรงจุดนี้เนี่ยถูกน้ำท่วมเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ในรอบสองเดือนที่ผ่านมาถ้าจำกันได้เราเคยเสนอไปแล้วครั้งหนึ่ง นะคะนี่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ นี่นะคะ รวมถึงนายกเทศมนตรีนายสรรพสิทธิ์อรชัยพันลาภนะคะ
นายกเทศมนตรีตำบลท่าสายลวดก็เนี่ยค่ะต้องเอาเรือท้องแบนออกไปช่วยขนย้ายสิ่งของนะคะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าดูระดับแม่น้ำนะคะ
บอกว่าถ้าหากฝนไม่ตกซ้ำลงมาเนี่ยก็ ระดับน้ำก็อาจจะค่อยๆลดลงนะคะ
เอาใจช่วยส่งใจไปช่วยค่ะ